พูดถึงความมันของศึกฟุตซอลไทยลีกก็เข้มข้นนะครับ
เพราะว่า สอง ทีมใหญ่เจอกันทั้งชลบุรีแล้วก็แบงคอกบีทีเอสกินกันไม่ลงครับ
เป็นหนึ่งเกมสำคัญที่จะตัดสินแชมป์ในช่วงท้ายเหมือนกัน
ถ้าเกิดตัดแต้มกันเองได้นะครับแต่ว่าปีนี้บรรดาทีมกลางตารางหรือว่า
ทีมที่ลงมาจากท็อปไฟก็ฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนกันนี่เป็นโปรแกรมทีมใหญ่เจอกันนะครับ
แบงคอกนี่นำก่อนด้วยนะครับ บุกน้อยกว่าแต่ได้ประตูนี้ครับ
จังหวะบอลมันลอดขานะครับเตียโก้เซลบาสนาทีสิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนทางจากการสกัดของกระทาวุฒินะครับ

บูเวฟปรับเกมมาดีได้ประตูตีเสมอเร็วครับ
นาทียี่สิบห้าจากการยิงอันยอดเยี่ยมของพิรพัฒน์แก้ววิไลครับ
และอีกสองนาทีเจ้าดะคนเดิม
ยิงปัดเอามาเข้าทางครับ
ภาคียะปัดแล้วตามเล่นต่อไม่ได้
บอลมาตกตรงหน้าของพีรพัฒน์ก็
วอลเล่เข้าไปครับบอลโดนไม่เต็มเท้าแต่ว่ามันกลายเป็นดี
หลังตกเป็นฝ่ายตามหลังเจ้าบ้าน

สุดท้ายเป็นวัชรินวัศกาลครับ ได้ชาร์จ
ต้องชมการพลิกบอลของมุธมัตินะครับพลิกได้ดี
จบ สองสอง ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
ส่วนผลในคู่ที่เหลือครับบางกอกซิตี้
เสมอกับมภาคตะวันออกเชียงเหนือไป สอง
ราชนาวีแพ้ห้องเย็นท่าข้ามไปสามต่อสี่
ธรรมศาสตร์ยังบัตรแพ้สิงห์สมุทรสาครไปหนึ่งต่อสาม
สุราธานีครับเอาชนะนนทบุรี
กรมทางหลวงชนะศรีสะเกดไปสองต่อ
แล้วก็การท่าเรือครับเอาชนะมเกษมบัณฑิตนะครับ
ประตูต่อสองหลังจากผ่านหกเกม
การท่าเรือยังนำจากฝูงต่อมีสิบห้าคะแนน
สุรธานีมาเป็นที่สองครับมีสิบสี่คะแนน